ของรณรงค์ในเรื่องของการล้างมืออย่างถูกวิธีนะครับ

แล้วก็นักเตะเหล่านี้เนี่ยก็มีทั้งชับปุยที่เราเห็นกัน
ดาบิดโลเชล่าบีธนบูลก็ มาทำท่าล้างมือ
แล้วก็ยิ้มขำกันแบบนี้นะครับ

ผมว่าแฟนๆคงไม่ได้ดูวิธีการล้างมือเลย คือดู ครับ ดูท่ามากกว่า
ดูท่าแล้วก็ดูหน้าตาที่ ต้องบอกว่าน่ารักอะเนาะ นะครับ ครับ
มีทุกคนเลยนะครับตั้งแต่ระดับซุปเปอร์สตาร์ของทีม
เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่แฟนๆไม่ใช่แค่ท่าเรือดูแล้วเนี่ย

แต่กลับมา สิบแปด เมษายนต้องลุ้นว่าจะกลับมาเตะกันแบบมีแฟนบอลได้หรือไม่
หรือว่าจะต้องมีการเลื่อนออกไปอีกตอนนี้ยังประเมินสถานการณ์กันอยู่นะครับ